ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักงานจะเป็นสื่อสำคัญนำรักมาให้

เดินทางไกลจะได้พบคนต้องตา
คู่รักมีโอกาสมั่นหมายตกแต่ง
สุขภาพอาจปวดศีรษะบ่อย
ความร้อนขึ้นสูง เครียด

ระวังอันตรายจากความร้อน ไฟฟ้า น้ำร้อนลวก
การเงินรายได้ลดลง
แต่รายจ่ายแต่ละครั้งหนักทั้งนั้น
ลาบผลที่พึงได้ไม่เป็นไปตามคาด
งดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยงดให้ใครกู้ยืม
จะมีเงินใช้ไปตลอดจนถึงสิ้นเดือน
การงานเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

เป็นโอกาสดีจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่
ทั้งการงานบุคคลและปัญหาอุปสรรค
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์